ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยมีผู้เสียหายหลายคนเขาไปร้องขอความช่วยเหลือกับหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลค่ะคือบอกว่ามีกลุ่มบุคคลเนี่ยอ้างว่ารู้จักกับกลุ่มเงินทุนต่างชาติไปหามาใครกู้งงกู้เงินไม่ได้เนี่ยเอามาเดี๋ยวกู้ตรงเนี้ยกู้ได้แล้วเดี๋ยวจะให้เปอร์ทรงเปอร์เซ็นต์แต่ต้องมีก

ใช่ไหมครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปคนเอาผมแสดงหมายจับก่อนนะ ในตัวว่าแอดดูตัวยังแอดดูตัวยัง เดี๋ยวเอาเอาปืนก่อน เฮ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ อย่าอย่า อย่าทำงานไม่ได้ ไม่ได้นะไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่าอย่า อย่า ดูตัวยัง
ปึ้งเข้าไปเลยฮะ ตำรวจกำลังแสดงหมายจับกำลังอ่านหมายให้ฟังนี่ฮะ
หนึ่งในผู้เสียหายนี่ปึ๊กเข้ามาเลย ต้องห้ามกันนะฮะ ค่ะ
คือแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไปมาเดี๋ยวจากผู้เสียหาย

ท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงที่ชุดสืบสวนสพบ้านแพ้วนะฮะที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับ
ตามมาถึงที่นครปฐมนะครับที่สัมพรานนะครับเพราะว่าตามมาหาผู้ที่ถูกแจ้งข้อหา
ถูกแจ้งความแล้วก็สารอนุมัติหมายจับเอาไว้นะครับ
มีนายเพชรกิจอายุยี่สิบหกปีนะผมสีทองนะครับ
นายธีรวัตรอายุสามสิบสี่ปีอีกคนนึง เป็นข้อหาความผิดฐานช่อกงและหลอกลวงประชาชน
กำลังนั่งคุยกันอยู่นิติของเราก็ไปตามทำข่าวนะครับ
หมอปลาทนายภัยศาลคุณน้ำฟ้าเนี่ยไปช่วยผู้เสียหาย ผู้เสียหายหลายรายเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกหลอก
แล้ววันนี้มาตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านพักหลังหนึ่งที่สามพรานนครปฐม
เพราะตำรวจสืบทราบว่าเขาก็นัดเจอกับคนอื่น
ที่ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าหรือว่ากำลังจะตกเป็นผู้เสียหายอะไรยังไง
หมอปลากับทนายภัยศาลก็มาด้วยแล้วก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
มีคนนึงทนไม่ไหวเข้ามาด้านหลังนี่โอ้โหตบหน้าเขาเลย
แล้วยังมีช่วงที่ตำรวจเนี่ยกำลังคุมตัวนายเพชรกิจขึ้นรถ
คือเจ้าตัวเขาปฏิเสธทุกข้อหานะฮะอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ
แต่ทีนี้พอมีหมายจับก็ต้องไปรถของตำรวจไง
ทีแรกเขาจะขอไปรถเขาเองนะฮะก็ต้องไปรถตำรวจนะครับ
ตำรวจก็ไปค้นรถของเขาก็

จังหวะที่หมอปลากำลังไปถามเนี่ย
ว่าเออสำนึกไหมเนี่ยไปทำคนเขาเดือดร้อน
เขาบอกว่าเขาเป็นเพียงพนักงาน

คือผู้เสียหายพยายามจะถึงตัวตลอดเลยนะฮะ

นะครับ ขอโทษนะพี่ใส่ชุดสูทเนี่ยนะแต่บางคนก็ใส่ชุดชาวนาแต่ใส่ชุดสูทเนี่ยไปหลอกชาวนาพี่เคยสำนึกไหม?
อันนี้เราคุยกันแบบลูกผู้ชายอะเคยสำนึกไหมพี่ขายฝันพี่ไปหลอกเขาเนี่ยพี่สำนึกไหมพี่

ก็อยู่กับผู้ต้องหาอีกสองคนนะครับ
แต่คนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นแค่พนักงานของบริษัท
ทำหน้าที่ประเมินที่ดินแล้วก็ขับรถเท่านั้น
อยู่ไหนอยู่ไหนคนขับรถ มามาเป็นตำ
เราทำอะไรเราทำอะไรครับเป็น

ทำหน้าที่ทำอะไรคะ
หน้าที่ผมก็ตอนนี้ผมเป็น

อ๋อประเมิน ที่เบื้องต้น
ผู้เสียหายหลายรายเลยเขาบอกว่าเรามีการไปประเมินที่

แล้วเราเอาอะไรมาประเมินครับผม

คุณน้ำฟ้านี่ภรรยาหมอปลานี่เหมือน

โอ้โหที่ตอนที่คุมตัวมาถึง
สพบ้านแพ้วนะฮะ
เอาเซธลากันเลยนะฮะ
เมื่อกี้ว่าหัวหัว โอ้ย เมื่อกี้ว่าหัว เฮ้ยไป

อันนี้เขาก็ไปคุมตัวมาแล้วฮะ
ตำรวจเพราะว่ามีคนแจ้งความเอาไว้เนี่ยฮะ

เป็นสามีภรรยานายวรวุฒิกับนางสวรรค

เพราะว่าเคยให้ความช่วยเหลือตอนเป็นพนักงานโรงงาน
มาอ้างตัวว่าเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัททุนต่างชาติ

แล้วพูดหวาดล้อมให้เชื่อว่ารู้จักคนสำคัญ
นักการเมืองนายพลรัฐมนตรี

สถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยธนาคารไม่ค่อยอนุมัติหรอก

แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยมีวงเงินกู้ตั้งหมื่นล้าน
ก็ไปหาลูกค้าที่ต้องการจะฝากขาย
จำนองอสังหาริมทรัพย์สักสี่ห้ารายอะค่ะ
รวมมูลค่า สองพัน ล้านบาท
ล้าน แล้วก็จะได้ค่าในหน้าร้อยละ สองจุดห้า หรือ ห้าสิบ ล้านบาท โอ้โห
แต่ขั้นตอนแรกลูกค้าต้องจ่ายค่าประเมินก่อนนะ

พอถึงเวลาจ่ายเช็คให้ลูกค้าบริษัทบ่ายเบียง
อ้างว่าในทุนใหญ่เห็นว่าลูกค้าสนิทกับผู้ประเมินให้ราคาเกินจริง
ขอลดยอดเงินลงเหลือร้อยละสิบ
ลูกค้ารับไม่ได้ก็เลยยกเลิกไป
เขาขอเงินค่าประเมินคืนแต่กลายเป็นว่าถูกปฏิเสธค่ะ ไม่จ่าย ไม่มีสักรายที่

แล้วพอลูกค้าจะรอเงินกู้ไม่ได้เงินกู้ตามที่ตกลงตามที่ต้องการ
ขอเงินประเมินคืนอ้าวไม่คืน

ได้วางแผนบุกรวบกลุ่มผู้ต้องหาอยู่หลายครั้ง
ก่อนหน้านี้หนึ่งในผู้ต้องหาติดโควิดสิบเก้า
ก็เลยมีการนัดรวมตัววางแผนกับตำรวจสพบ้านแพ้ว

อยากให้ผู้เสียหายรายอื่นออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

ทนายภัยศาลก็บอกว่ากรณีนี้เนี่ย
ช่อกงแบบโอ้โหผู้เสียหายเยอะมาก
ก็ทีมงานหมอปลากับทีมงานทนายภัยศาลก็ช่วยกัน

ที่ช่วยจนสำเร็จสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้
เพราะเราได้ข่าวอันนี้ยังไม่ยืนยันข้อที่จริงนะพอเขาก็จะมีการเคลียร์กับเจ้าหน้าที่บางคนเพื่อไม่
มีหมายจับเขา มีการฉ้อโกงนะทั้งประเทศนะครับมีทั้งภาคเหนือภาคใต้ภูเก็ตโดยเฉพาะเกาะสมุยทั้งเกาะนะ
ความเสียหายเนี่ยนับพันล้านบาทนะครับเกือบจะถึงหมื่นล้านด้วยซ้ำแล้วก็มีการกล่าวอ้างผู้หลักผู้ใหญ่เช่นรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีสสนะครับ

มาสอบข้อได้จริงกับทนายว่าเขาอ้างว่าใครก็
จับเขาไม่ได้ จนสุดท้ายเนี่ยทางทีมงานนะครับหมอปลาทนายไพศาลนะครับทีมงานรายการผู้ผู้ทราบอภัยนี่แหละ
วางแผนกันนะครับจนหลุดไปรอบนึงจนครั้งนี้สำเร็จ
โอ้โหช่อกงทั้งประเทศทั่วทุกภาค
มูลค่าจริงเกือบหลักหมื่นล้านนะพี่อุ๋ย
จากการตรวจสอบข้อมูลของบริษัทนี้ค่ะอยู่ที่พระรามสองเป็นห้องเช่าร้าง
แล้วก็ย้ายไปลาดพร้าวบริษัทไม่มีการรายงานบัญชีมาสามปีแล้ว
พนักงานมีอยู่สี่คนอะ เนี่ยแล้วคนประเมินที่บอกเป็นแค่คนประเมินเป็นแค่คนประเมิน เหรอ
ก็ไม่ได้มีเอกสารรับรองการเป็นผู้ประเมินอะไรด้วย
คือถ้าตามข้อมูลจากผู้เสียหายก็คือเขาก็พูดหมดแต่ว่าไม่เคยเห็นจริงใช่ไหม
สุดท้ายยอมจ่ายเงินค่าประเมินให้เขาไปแล้วเราก็ไม่ได้เงินคืน
ได้เงินคืนไม่ได้เงินกู้ด้วย ครับ